เลยยุคนี้แหละยุคนี้เลย
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่แคนดี้ลากแก่นนะเราจะมอบมงให้แล้วนะ

นี่แหละค่ะล่าสุดเขาบอกว่าได้มาเล่นละครละครยาวเรื่องแรกในชีวิตเลยนะคะ

ประชันกับใบเตยอาสยามแล้วก็น้องปาวลีค่ะ
แล้วก็คนลุกทุ่งอีกครึ่งข้อนวงการกันไปเลย
และด้วยความปังของเรื่องราวการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
แคนดี้บอกเลยหลังจากได้ละครเรื่องนี้มานะคะ
ต้องรีบเดินสายไปแก้บนตามที่ต่างเพราะว่าอะไร

แต่จะไปแก้บนมีที่ไหนของดีของเด็ดบ้าง

หมูแก้บนบนไว้เยอะ

ต้องไปที่ คำชโนธต้องไปแก้คำชโนธ
มีพี่ไข่นะคะแล้วก็มีที่ถ้ำนาคา
แล้วก็ว่าจะไปที่
ที่วัดเอ๊ะนี่เขาเปิดหรือยัง
ที่ทาเวศ อ๋อค่ะ
คำว่าแก้เนี่ยไม่ได้ว่าเราไม่ได้บนอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่แก้เพื่อว่าเราขอเราจะกลับมาไหว้อีกครั้งหนึ่ง

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้มันมีดราม่ามาหน่อยนึงแหละ
หลายคนมีคำวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าแคนดี้เธอหิวแสงอีกแล้วหรือเปล่าช่วงนี้
เรื่องที่ไปโพสต์คลิปว่าสัมผัสวิญญาณของคุณแตงโมได้ที่ท่าเรือในคลิปนี้
ตอนที่เขาถ่ายรูปถ่ายวีดีโอเนี่ยกล้องมันก็แว๊บไปแว๊บมานะคุณผู้ชม
เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้สนใจคำเมาส์ชาวเน็ตนะคะ
เพราะมองว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ
แล้ววันที่ยี่สิบสี่เมษายนนี้วันพระไง
ก็เลยนัดเพื่อนดารงดาราไปนั่งสมาธิที่ท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
ว่าอยากจะอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับน้องแตงโมนิดา

ก็คือเราเรานัดกับแก๊งมีอาร์ตมีพี่สา
จะไปอีกวันที่ยี่สิบสี่นี้จะไปวันพระนะคะ
ก็คือถามว่าทำไมต้องไปเกี่ยวอะไรกับเรา
ไม่เกี่ยวแต่เราเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมผลงานของแตงโมอยู่แล้ว

รู้สึกว่าเราทำอะไรให้เขาไม่ได้เลย

เขาสบายใจทำแบบนี้ไม่ได้เดือดร้อนใครนะคุณผู้ชมนะ นะคะ

เผื่อจิตที่เป็นกุศลเนี่ยจะส่งถึงแตงโมด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม